คืนนี้นะครับอย่าลืมส่งใจเชียร์ทีมสาวไทยนะครับ
รอบสุดท้ายแบบอัตโนมัติไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับ
ในการแข่งขันเจอกับฟิลิปปินส์ครับ
ความพร้อมของทีมสาวไทยนะครับ
เมื่อวานครับมีการแถลงข่าวกันที่สนามคิง
อับดุลลาที่สองครับในกรุงอำมานประเทศจอแดน

แน่นอนว่าสถานการณ์ตอนนี้เล่นเสมอได้
กับทางฟิลิปปินส์แต่ว่าทางโค้ชหนึ่ง
หนึ่งฤทัยศาสตร์ทองเวียนหน้าผู้สอนยืนยันนะครับ
ลูกทีมต้องการสามแต้มเพื่อการันตีโคต้าบอลโลก

แม้ว่าฟิลิปปินส์นั้นจะเปลี่ยนทีมจากชุดซีเกมไปมาก

แต่ทุกคนเตรียมพร้อมในการรับมือไว้แล้วครับ

ก็จากชุดซีเกมสิบเอ็ดตัวแรกเนี่ย
เหลืออยู่ในสนามแค่สองคนนะคะ
นั่นหมายความเขาก็มีผู้เล่นที่เป็น

จากจากจากลีกจากนอเวย์

ก็ถือเป็นอีกความท้าทายหนึ่งของทีมชาติไทยนะคะ
ที่เราจะต้องผ่านไปให้ได้ค่ะ
คงเล่นตามเกมเราที่เราถนัดนะคะ
แล้วก็เซฟในเรื่องของเกมป้องกันด้วย

อยู่ในสถานการณ์ที่เหมือนจะได้เปรียบนะคะ

ตรงนี้มันเราไม่ได้คำนึงถึงถึงการเล่นเสมอ
เราคิดว่าทีมที่ชนะจะต้องเป็นทีมที่ได้ไป
ไปแข่งขันฟุตบอลโลกคือได้ไปในรอบต่อไปค่ะ
ขณะที่กุญสือชาวฝรั่งเศสของฟิลิปปินส์นะครับ
ก็คือราบ้าแลลาบี้ครับ

ในปี สองพันหนึ่ง สองพันสาม ก็บอกว่า
ไทยจะเป็นทีมที่ดีที่สุดในอาเซียน
แต่ว่าครั้งนี้นะครับเขาแล้วก็ลูกทีมมั่นใจว่า
เป็นผู้ชนะแล้วก็คว้าตัวไปบอลโลกครั้งแรก

และในช่วงเย็นทีมสาวไทยเดินทางไปซ้อมนะครับ
อากาศก็ สิบสอง องศาเซลเซียสค่อนข้างจะเย็น
หนึ่งก็เน้นนะครับไปที่การยืดกล้ามเนื้อ
แล้วก็ปรับตัวให้ชินกับสภาพอากาศ
แล้วก็มีการซ้อมรับมือกับฟิลิปปินส์ในรูปแบบต่าง
แล้วก็มีการโจมตีด้วยที่เราต้องเตรียมไว้นะครับ

สุดท้ายคืนนี้สาวไทยจะชี้ชะตากับฟิลิปปินส์นะครับ
แข่งขันเที่ยงคืนตามเวลาประเทศไทยนะครับ
ก็คิดเอาง่ายว่านอนดึกรอดูบอลดีกว่านะครับ

ทีมไทยเล่นเพียงแค่เสมอก็จะได้ไปฟุตบอลโลก
รอบสุดท้ายครั้งที่สองติดต่อกันนะครับ
ที่จะแข่งขันที่ฝรั่งเศสในปีหน้าครับ